จากภาคเหนือลงไปที่ทะเลกันบ้าง
ลงไปที่ทะเลกับชาวประมงกันบ้างนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีการวางปาการังเทียมในทะเล
ให้เป็นบ้านที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลนานาชนิด
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยทำให้ท้องทะเลไทยเนี่ย
สมบูรณ์จริงจากปากการัง

สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวประมงด้วย

ติดตามได้จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตเลยครับ
ปากการังเทียมขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ถูกปล่อยทิ้งกลางทะเลแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยมีพลเอกอนันตพรกาญจนรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นผู้ปล่อยลง
เพื่อเปิดพิธีปาการังสร้างอาชีพระยะที่สอง
โครงการนี้เป็นการสารต่อความสำเร็จ

เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระชนพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม
การวางปาการังเทียมจะทำในสามพื้นที่
ประกอบไปด้วยอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
อำเภอละแมอำเภอสวีและอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
จุดละ หนึ่งพัน แท่ง รวม สามพัน แท่ง
ปะการังบนเรือบาสแห่งนี้นะครับก็จะถูกนำโยนลงทิ้งสู่ท้องทะเลนะ
ด้วยความลึกที่ประมาณอยู่ที่ สิบ เมตรถึง สิบสอง เมตรขึ้นไป
ก็เพื่อสร้างบ้านให้ สัตว์น้ำในท้องทะเลนะครับได้มีที่อยู่อาศัย
และหลังจากนั้นก็จะมีชาวประมงพื้นบ้านครับ
ออกมาหาปลาบริเวณที่ทิ้งปะการังเทียม
คือเป็นการสร้างอาชีพให้ชาวประมงด้วยครับ
การวางปาการังเทียมเปรียบเสมือนการสร้างบ้าน
หรือที่อยู่อาศัยใหม่ให้สัตว์ทะเล
หลังจากวางปากการังเทียมได้หนึ่งปี
ท้องทะเลบริเวณนี้จะเต็มไปด้วยสัตว์น้ำ
ที่มีหลากหลายมากถึงสามสิบแปดชนิด
ให้ช่วยฟื้นฟูสภาพความสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย
และยังกลายเป็นแหล่งสร้างอาชีพสร้างรายได้
ให้ชาวประมงพื้นบ้านที่สามารถจับปลาและสัตว์น้ำได้มากขึ้น
โดยไม่ต้องออกเรือไปไกลถึงกลางทะเลเพื่อหาปลา รายได้ดีดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนรายได้น้อย เดี๋ยวนี้พอมีปะการัง ปูปลากุ้งมันมาก กว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนหาได้วันละไม่ไม่กี่กี่ตังค์
นี้พอมีปะการัง ก็รายได้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เป็นเพราะปะการัง อวนลากอวนรุนมันเข้ามาไม่ได้ สำหรับก้อนปะการังเทียมที่นำมาปล่อยในครั้งนี้
มีขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานกรมประมง
และได้ผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไม่มีสารพิษต่อท้องทะเล
โดยมีอายุการใช้งานไม่น้อยกว่า สิบ ปีขึ้นไป
ทนต่อคลื่นและกระแสน้ำหรือแรงพายุเพราะมีน้ำหนักถึงหนึ่งตัน
นอกจากการวางปาการังเทียมระยะที่สองที่แหลมตะลุมพุกแล้ว
ยังมีกำหนดวางในอีกสองจุดคืออำเภอสสิงพระอำเภอระโนธ
จังหวัดสงขาพื้นที่ละ ห้าร้อย ก้อน
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน